สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันนะฮะ สด ให้เยอะ
เพราะเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะเข้าครูหา เรียกได้ว่า ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้ว เดี๋ยวค่อยอะไรแต่แน่นอนวันนี้ข่าวใหญ่จริงๆคือข่าวแมนกับใบเตย ถูกต้อง ใช่
เพราะตอนแรกเนี่ยกระแสมาตลอดว่าเอ้า โกเว้นกรหรือเปล่า
หนีหรือเปล่าเพราะว่าจากกระแสอินเทอร์เน็ตทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย
เขาบอกว่าหนีไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏวันนี้มาทั้งคู่ มาทั้งคู่แล้วก็ตลอดระยะเวลาก็มีการยื่นประกันตัว มาทั้งคู่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่เลี่ยงกันเพราะว่าข่าวเพิ่งมาสดร้อน
เดี๋ยวเราให้น้องไล่ข่าวกันไปก่อนเริ่มตั้งแต่สะพานก่อน
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คนพูดถึงกันมากเลยเพราะว่าเมื่อคืนวันที่แปดเนอะ
ก็มีการแบบฉายเรียกว่าแสงสีเสียงขึ้นไปบนสะพานพระรามแปดค่ะ
ทีนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องนี้นะคะว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า
ซึ่งเรียกว่าตอนนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วอะค่ะพักต่างก็เรียกว่างัดเทคนิคกันออกมา
โดยล่าสุดนางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นแก่นำพักรวมไทยสร้างชาติก็มีการโพสต์ภาพเนี่ยค่ะ
ชุดการใช้แสงสีบนสะพานพระรามแปดลักษณะของข้อความก็คือ เขียนแคปชั่นบอกว่า
ชัดเจนเด่นชัดสะพานพระรามแปด
โดยข้อความที่ถูกฉายบนสะพานพระรามแปดก็เนี่ยค่ะมีเนี่ยอากาเบอร์อะไรก็ว่ากันไป
มั่นคงมั่งคั่งลุงตูอยู่ต่อรวมไทยสร้างชาติ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่างานนี้มันกลายเป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเยอะเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะให้กรกตเนี่ยทำหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยว่า อะ
ปกติไฟบนสะพานสามารถจ้างโฆษณาได้หรือเปล่า
แล้วการโฆษณาแบบนี้ถือเป็นป้ายหาเสียงที่ใหญ่เกิน
จากที่กรกตกำหนดหรือไม่
ซึ่งทางขณะเดียวกันเนี่ยพักรวมไทยสร้างชาติเอง
เขาก็มีการออกมาชี้แจงนะคะ
ถึงเรื่องของกรณีการยิงเลเซอร์
ข้อความเชิญชวนให้ไปเลือกพักเขาเนี่ย

เขาบอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติขอชี้แจงว่า

และได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วน
จากการตรวจสอบพบว่านางสาวทิพนันสิริชนะ
ได้ขออนุญาตต่อประหลัดกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะดำเนินการดังกล่าวด้วยจดหมายส่วนตัวค่ะ
โดยไม่ได้หารือหรือว่าแจ้งให้พักทราบ
เมื่อพักทราบข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว
ก็ได้ตำหนิและทำหนังสือตักเตือน
และสั่งการไปยังนางสาวทิพานันให้หยุดดำเนินการทันที

แล้วอย่างนี้คือเขาจะต้องออกจากพักไหม
หรือว่ายังไงดีเรื่องนี้

ได้เป็นของแบบองค์กรหรือพักการเมือง
ก็เหมือนเป็นแบบไปขอส่วนตัวอะไรอย่างนี้

เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
หลายคนก็แบบอะทำไมถึงมีการใช้สถานที่ได้

แต่ละพักก็สามารถที่จะไปขอใช้สถานที่

แต่ด้วยความที่มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ
มันจะฉายลงไปบนเสาสะพานพระรามแปดขนาดนั้น

ทางท่านทิพานันสิริชนะนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือให้ขจิตมาก็ขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระราม

และก็ได้มีการแสดงว่า

แล้วก็มีพูดด้วยว่าจะมีการฉายภาพข้อความ
ซึ่งอันนี้อาจจะเราอาจจะไม่เห็นรายละเอียดนะมี

แต่วันนั้นก็คือเอาจริงมันก็คือมีการจัดพื้นที่ในการหาเสียงไง

เขาก็ต้องรู้ไหมว่ามันจะมีการจัดงานในวันนั้น

บอกว่ายังไงนะคะคนทำเขาหวังดีใช่ไหม
คือเหมือนพื้นที่ที่ขอเนี่ยอยู่ห่างจากสะพาน
แหละแต่เหมือนมันยิงแสงขึ้นไปแบบนี้

แต่ว่าคุณชัชชาติผู้ว่าก็ชี้แจงไว้แบบนั้น
แต่คนก็กังขาในเรื่องของมติภักดิ์
ค่ะ คือจริงหลายคนก็จะบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในพักเองทั้งหมด
ก็น่าจะรู้เรื่องของกฎหมายเรื่องของการหาเสียงไหม
ว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็มีข้อถกเถียงออกมาเยอะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
มันก็อาจจะกลายเป็นว่ามันเป็น คนทำแค่เป็นส่วนบุคคลหรือเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพักอะไรอย่างนี้
หลายคนก็เอ๊ะมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่แต่เขาก็ทำเพื่อพักเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า เขาไม่ได้เขียนให้เลือกชื่อเขาใช่ไหม

ดังนั้นกรกตก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยว่า
เหตุผลถ้าสมมุติว่า มันไม่ได้ไปยังไงต่อ
หรือไม่ได้มีการเรื่องของการยุบพักหรืออะไร
จะชี้แจงว่ายังไงก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ

คือประชาชนก็ตั้งใจเนอะ
อยากออกไปเลือกตั้งอยากออกไปกาต่างนานา
ดังนั้นเนี่ยพอมันมีเหตุอะไรมาตอนนี้นิดหน่อย
ใช่คนจะรู้สึกไง

ก็เดี๋ยวรอกันรอฟังคำชี้แจง

ล่วงหน้านี่ก็ไม่หวาดไม่ไหว

วันนี้ส่งทนายไปฟ้องเรียบร้อยแล้วนะคะ

ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
ทำให้คะแนนนิยมของพักภูมิใจไทยลดลง
โดยเป็นการฟ้อง ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสพศสองห้าหกหนึ่งมาตราเจ็ดสิบสามนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำ
เหมือนเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ทำให้คะแนนนิยมของภูมิใจไทยลดลง
ถือเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณา
ถามว่าที่มาฟ้องนี่อยากได้ค่าเสียหายหรือเปล่า
บอกไม่นะไม่ได้อยากได้ค่าเสียหาย
อยากให้ถูกลงโทษตามกฎหมายมากกว่า
ซึ่งสารรับไว้ไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้วนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการขอความคุ้มครองชั่วคราวต่อสารแพ่งเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของพัก
คาดว่าน่าจะดำเนินการได้ภายในสัปดาห์นี้
โดยทางทนายความบอกว่าก็มีพยานหลักฐานพร้อมอยู่แล้ว
แต่ภูมิใจไทยจะแถลงรายละเอียดอีกครั้ง
หลังจากที่ยื่นฟ้องต่อสารแล้ว
สำหรับสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดมาตลอดว่า
สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนคนนึง
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ตามหลักประชาธิปไตย นายกมลก็บอกว่าก็จริงนะ ทุกคนใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้ แต่การฟ้องร้องก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลเหมือนกันอะอันนี้ประเด็นภูมิใจไทยกับคุณชูวิทย์ที่บอกว่าจะฟ้องสุดท้ายก็ตัดสินใจฟ้องไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้

เดินสายเก่งยิ่งกว่าปลาใสของพักการเมืองอีก
ไปทุกพักเพื่อไทยก็ไปก้าวไกลก็ไปประชาธิปัตย์ก็ไป
คือใครไม่เอากัญชาแกเชียร์หมด
ทีนี้เอาวันนี้ที่เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็คือ Twitter ของคุณทักษิณชินวัตร
ล่าสุดวันนี้ผมขออนุญาตอีกครั้ง

ขออนุญาตนะครับเกือบสิบเจ็ดปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว
ผมก็แก่แล้วครับนี่โพสต์เมื่อเช้าแปดโมงครึ่ง
ตกบ่ายโพสต์ต่อไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพรรคเพื่อไทย
ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายและวันที่ผมกลับ
ยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่
ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเอง
ด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว slash แผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา
เขาบอกว่าทวิตนี้ก็สร้างสร้างกระแสพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน
วิชาการหลายคนก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าการทวิตแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีผลเสียต่อพักมากกว่ากัน

เขาบอกว่ามันก้ำกึ่งเหมือนกับว่าคือโพสต์แบบนี้เนี่ย
ต้องยอมรับว่าคนที่จะเลื่อนเนี่ยเขาก็มีบางกลุ่มคนที่มองว่า ไม่อยาก
ไม่อยากได้ลุงกับไม่อยากได้คุณทักษิณกลับมา
คือมันจะมันจะมีคนที่กลุ่มเป็นกลุ่มสองกลุ่มนี้อยู่
พอมีทวิตนี้ออกมาปุ๊บเขามองว่าคะแนนอาจจะไปตกที่อีกพักหนึ่ง
คะแนนที่ลังเลกันอยู่อาจจะไปตกอีกพักนึง
หรือคนที่สมมุติว่าไม่ชอบคุณทักษิณจริง

สุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นผลดีหรือผลร้ายหรือยังไงกันแน่
แต่ว่ามันก็มีกระแสแบบนี้ออกมาเป็นระลอก
ถามว่ากรกฎาก่อนวันเกิดเอาวันเกิดคุณทักษิณคือวันไหน

วันเกิดปีนี้คุณทักษิณจะมีอายุเจ็ดสิบสี่ปีพอดี

เดี๋ยวจริงหลายคนจับตาดูปลาใสใหญ่เนาะค่ะวันศุกร์

ปักไว้ว่าใครไปตรงไหนที่ไหนยังไงเนาะ

ไม่แต่แอบมีความรู้สึกว่าจะเดินไปผิดที่หรือเปล่า
ส่วนลุงตู่อยู่ที่วงเวียนใหญ่
คุณกร ภูมิใจไทยอยู่โชว์ดีซี
แล้วคุณกรอยู่สาราเออประชาธิปัตย์อยู่สาราว่าการกทม

ใช่ หลายจุดเลยล่ะทุกแทบจะทุกจุด เพราะว่าหลายคนนี่แหละ

หนึ่งน่าจะเยอะใหญ่ จะเข้าหนึ่งหรือเข้าสอง มันจะมีความลังเล อาคารไหนกันแน่ เอ้าแต่เอาจริงๆนะในฐานะประชาชน
เข้าอาคารไหนก็ได้คือยิ่งเรารู้เยอะเราก็มีข้อมูลเยอะ
แล้วเข้าไปฟังเนอะ ใช่

เขาคงจะบับกันว่าใครเข้าไปดูเยอะกว่ากันอะไร
Observe ไป observe สิบสี่นี้ เพราะสิบสองเป็นวันสุดท้ายถือว่าโค้งสุดท้ายก่อน
ใช่เพราะหลังจากนั้นก็คือพูดไม่ได้อะไรไม่ได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวสิบสี่นี้ทุกคนก็ออกไปกากบาท
ที่เขาเรียกถ้าคืนหมาหอนก็คือคืนสิบสามใช่ไหม
ขายเบียร์ห้ามเปิดผับเปิดบ้านอะไรคืนวันที่สิบสาม

หมายว่าสมมุติถ้าเกิดอันนี้ไม่รู้ไหมสมมุติถ้าเกิดเขาขายคือมันผิดกฎหมายถูกไหมแม่

ไม่แต่หมายความว่าถ้าเกิดแบบสมมุติร้านเหล้าเขาเปิดแล้วมัน
หมายว่า ไม่ได้ขาย ไม่ได้ ไม่ได้ปิดผับบาร์
เหมือนวันพระใหญ่อะ ห้ามห้ามเลย เหมือนวันพระใหญ่อะ
ผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีใช่ไม่ได้แต่กินที่บ้านสมมุติที่บ้านมีอยู่ในตู้เย็น
แล้วนั่งกินอยู่ที่บ้าน เป็นส่วนตัวของคุณเอง
แต่ชวนเพื่อนมากินที่บ้านเหมือนจะไม่ได้
เออนั่นแหละ อีกนิดเดียว
ว่าตอนนี้รายละเอียดของกฎหมายเลือกตั้งบางข้อ
บางทีชาวบ้านก็ไม่ค่อยรู้นะแม่
ยังถามเขาทำไม่ได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้
เพราะตอนนี้วันที่วันที่สิบสี่เหมือนคนก็เอาเหมือนเยอะอะ
พอครั้งนี้เลือกตั้งล่วงหน้าก็ต้องเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะ
แต่คิดว่าวันที่สิบสี่วันจริงน่าจะเยอะกว่า
เล่าอะไรได้ไหมอะ ฉันอาจจะเป็นคนที่ไปเจอคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ยพูดกันตรงๆนะ อยากอยากฟัง
เชื่อป่ะเขาเป็นคนที่บอกมดดำมานะ ว่า
ว่าเขาอยากจะกลับมาเลี้ยงลูกของน้องอิ๊ง

ใช่เขาเคยอยากบอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะมาเลี้ยงลูกน้องอิง

เขาพูดมาแบบว่าไม่มีคนอื่น

นึกออกป่ะเหมือนเหมือนพี่ไปกับในฐานะ

พ่อเพื่อนพ่อเพื่อนพี่ก็ไปกับเพื่อนไปกับพ่อ

เออเดี๋ยวจะกลับมารับโทษนั่นแหละ

วันนี้คือทั้งหัวหน้าพักทุกฝ่ายที่เขาไปสัมภาษณ์ต่อกัน

เขาก็บอกว่าก็เข้าสู่กระบวนการ คือเหมือนกฎหมาย
ทวิตนี้เป็นทวิตที่ดูแล้วน่าจะชัดเจนที่สุด

ทวิตหนึ่งเลยเรื่องการกลับประเทศไทย

นั่นแหละนะฮะ

ว่าใครนำเสนอข่าวเขาผิดเขาฟ้องแน่

เอาละแน่นอนติดตามกันมานานนะฮะ
ลุ้นว่าแมนกับใบเตยจะมาหรือเปล่าก่อน

กับนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตย
วันนี้มาพร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานอายการ
เพราะวันนี้ที่จริงแล้วจะส่งฟ้องไม่ส่งฟ้อง

จริงแล้วข้อ ข้อกล่าวหาของเขาเนี่ย เขามีความผิดสามข้อเก่าสามข้อกล่าวหา
ฐานอะไรรู้ไหมร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชน

ล่าสุดครับก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ประมาณสักสามสี่โมงเนาะ
คณะทำงานสำนักงานคดีพิเศษแจ้งคำสั่งฟ้อง
แก่ผู้ต้องหาทั้งหกราย
ตามข้อเก่าหาแล้วก็ดำเนินการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกรายเนี่ย

ในฐานความผิดกู้ยืมเงิน
แล้วก็เป็นการช่อกงประชาชน

และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
หรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้งโอ้โหชื่อภาษาพวกนี้ มัน เข้าใจ ยากมากเลย เอาง่ายๆ คืออย่างที่บอกนี่อันนี้คือข้อหาเขาคือ อันนี้ใน กฎหมาย เลย อ่า

ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ซึ่งครั้งหนึ่งคุณหนุ่มกัญชัยเคยอธิบายไปแล้ว
ขณะเดียวกันรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักอายการสูงสุด

สำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอายการสูงสุด
ได้มีความเห็นคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกราย
เนื่องจากมีพยานหลักฐานเพียงพอให้สั่งฟ้อง

จากนี้ก็จะนำเรื่องเนี่ยเสนออธิบดีอายการพิเศษดำเนินการต่อ

ยื่นฟ้องต่อสารอาญาต่อไป
โดยจำเลยถามว่าก่อนหน้านี้
รู้สึกเขาก็มีการยื่นประกันตัวแล้ว
ตอนแรกห้าล้านกับกี่แสนเนี่ยแหละนะฮะ
ผู้ต้องหาสองชุดแรกเนี่ยสารไม่ให้ประกันตัว

พยานหลักฐานในสำนวนก็เหมือนกันฮะ
คือสำนวนแรกเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างทางพฤติการกระทำความผิด
ซึ่งก็ต้องดูรอว่าสารจะมีคำสั่งต่อไปยังไง

ตามขั้นตอนก็ต้องออกหมายจับก่อน
แล้วก็จะต้องไปส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย

มีรายงานว่าน้องชายและผู้จัดการส่วนตัว
นายชาญวิทย์ทวีสินเนี่ยนะครับ
หลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าล้านบาท

ส่วนแม่ของแมนคือนางพิมแข
กุญชรณอายุทยาเนี่ยแม่ของดีเจแมน
เสนอยื่นหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาทยื่นคำร้องขอติดกำไรอีเอ็มเช่นกันฮะ
อันนี้คือ แต่ว่าสารอาญาเขาไม่ให้ประกันตัวนะคะ
ทางดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเลยแล้วก็พวกด้วยถึงคดีนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายมันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ส่งผลในวงกว้างพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง
มีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีก็เลยไม่ให้ประกันตัวนะคะ
ปรากฏอย่างที่บอกว่านั่นแหละไม่มีการประกันตัว
ใช่ก็เท่ากับว่าก็คือนอนในเรือนจำ

ก็คือไปรับรับทราบแล้วก็เข้าเลย

อืมก็คือทั้งคู่ทั้งทั้งคุณแมนดีเจแมนแล้วก็
แล้วหลังจากนี้มีสิทธิ์ขอประกันตัวไหมฮะ
ก็ทำเรื่องไปเรื่อยแล้วก็ดูว่าทางศาลท่านจะว่ายังไง

เหมือนตอนนี้เนื่องจากมีเรื่องกฎของเรื่องของโควิด

ในแดน แดนกัก แดนกักก่อนเหมือนเดิม
ก็จะมีวันของเขาอยู่แหละพี่ว่าเท่าไหร่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอดีตพระอาจารย์ขมพระคม
เมื่อวานที่เราอ่านข่าวกันไปเนี่ยมีประมาณสักร้อยแปดสิบล้านใช่ไหมคะ

ปรากฏว่าวันนี้มันมีการเพิ่มเติมขึ้นมา
เพราะว่าเขามีการไปจับพระลูกวัดคนอื่นรวมไปถึงคนรถ
ที่แบบมีการขยายผลแล้วน่าจะมีส่วนในการรู้เห็น

เพราะเข้าไปตรวจเช็คในวัดโอ้โหเยอะมากจริง
มีหลายส่วนมากทั้งพื้นพื้นดินแท้งน้ำเอ่ยอย่างนี้นะคะ
กุฏิคือเข้าไปค้นเนี่ยมีทั้งจำนวนเงินสดต่างมากมาย
ตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ตำรวจชี้แจงออกมาว่ากว่าสามร้อยล้านแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีอดีตผู้ใหญ่บ้านคือเป็นนายสมศักดิ์เนี่ยนะคะ
เขามีการออกมาเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่งคือ
บอกว่าจำปีที่อดีตพระคมมาบวชไม่ได้
แต่น่าจะประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย
ทราบว่าอยู่ทางเพชรบุรี
ฟังมาจากพระผู้ใหญ่รู้ว่าเขาเนี่ยไปขอบวช

มาหาอาจารย์ที่วัดนี้ท่านเลยบวชให้

ส่วนพฤติกรรมไม่ได้คลุกคลีเท่าไหร่นัก
ซึ่งคนที่มาวัดเนี่ยไม่รู้

รวมถึงยังมีการแอบเปิดบัญชี

โดยกรรมการวัดบอกว่าเงินไม่ได้เข้าบัญชีวัดเลย
ตอนหลังจึงมีเรื่องฟ้องร้องกัน
เขาฟ้องร้องอาจารย์และฟ้องกรรมการ

ทางกรรมการบอกว่าตามหลักเนี่ยต้องเข้าบัญชีวัด

กรรมการเลยกล่าวหาว่าเหมือนกับการที่เขาโกง

ตอนแรกเขามีการไปสร้างกุฏิอยู่ด้านบนเขา
มีพระพุทธรูปที่จัดพิธีหล่อพระไว้ด้วย
รอเสร็จแล้วก็ขนย้ายเอาไปหมดเลย

หลังจากนั้นก็มาขนของแล้วก็หายไปเลย
ซึ่งตนคิดว่าเขาอาจจะมีอะไรในตัวที่ทำให้คนฟังเทศฟังธรรมแล้วหลง

อันนั้นก็เป็นการแบบเรื่องฟ้องร้องเป็นวีรกรรมก่อนหน้านี้
ที่เขามีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องเงินมา
อดีตผู้ใหญ่บ้านท่านก็มีการออกมาแบบ เล่าให้ฟังอะค่ะ

ดูสิอุโบสถที่เตรียมทองนั่นคือเห็นทองทองไหม

ก็ที่ว่าทองฝังอยู่ที่ป่า
หลังที่เขาหลังวัดป่าคีรีธรรมอะค่ะ
เจอทองน้ำหนักรวมมูลค่าแล้วประมาณยี่สิบล้าน
เงินสดอีกแปดสิบล้าน
แล้วก็ในกุฏิเจอทองคำแท่งเท่าฝ่ามืออีกประมาณจำนวนนึง
คือมูลค่าทองคำที่เจอทั้งหมดประมาณสิบเก้าอะค่ะ
เงินในบัญชีอีก๑๓๐ล้าน
เงินสดที่อยู่กับที่พักน้องสาวอีกห้าสิบเอ็ดล้านถูกไหม
แล้วก็มีที่ไปขุดบนหลังเขาอีก๘๐ล้าน
คือรวมกันละสามร้อยกว่าแล้วพี่
แล้วเขาบอกว่ากุฏิที่ไปสร้างอยู่ข้างหลังเขาที่มีประมาณสิบกว่าหลังอะค่ะ
มีพระสงฆ์เดินลาดตะเวนด้วยนะ

ใช่ชาวบ้านบอกเดินลาดตะเวนเหมือนกับว่าแบบ

โต๊ะยาวประมาณแบบ แปด เก้าโต๊ะ รอบ ห้องเลย

คนที่ไปถวายขอคืนได้ไหมเนี่ยก็เนี่ย

เพราะเงินยังอยู่ครบนี่ถูกต้องไหมล่ะ
คือจริงเรื่องราวนี้มันเกิดตั้งแต่ปีหกสาม
คือประชาชนเขามีการออกไปร้องเรียน
ไปยังสำนักพุทธถึงเรื่องของพฤติกรรมที่น่าสงสัย
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการรับบริจาค
แล้วก็การใช้จ่ายเงินของวัดป่าธรรมคีรี

อดีตเจ้าอาวาสแล้วก็อดีตพระคม
และพาลูกวัดแอบไปศึกเงียบที่วัดบวรนิเวศ
พฤษภาคมมีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาส
มีการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรี
พฤษภาที่ผ่านมาออกหมายจับ
ทั้งอดีตเจ้าอาวาสอดีตพระคมน้องสาว

แถลงจับกลุ่มอดีตเจ้าอาวาสอดีตพระอาจารย์คมแล้วก็น้องสาว
หลักฐานตอนนั้นก็คือมีเงินสดห้าสิบเอ็ดล้านบาท

แล้วก็เงินในบัญชีส่วนตัวอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท
พฤษภาคมกองปราบยึดทองคำมูลค่าสิบเก้าล้านบาท
แล้วก็เงินสดอีกแปดสิบล้านหลังจากไปขุดพบบนเขาหลังวัด

มีการเตรียมขยายผลหาทรัพย์สินที่ถูกยักยอกอื่นไปอีกนะคะ

ไม่แต่คนนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้
คนที่ทำบุญไปก็ทองอะยังอยู่ครบขอคืนได้ไหมอะ

คือที่เอาไปไว้ที่บ้านเพราะว่ามันเบิกจ่ายง่ายกว่า
เหตุผลฟังขึ้น เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เบิกจ่ายง่ายกว่า
ก็เลยไปเก็บเขาบอกเขาใช้คำว่าไปเก็บเอาไว้ที่นั่นเพราะมันเบิกจ่ายง่ายกว่าอยู่ที่วัด

ไม่แต่ประเด็นคือหากันจริง
อดีตพระคมอาจจะโดนหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่านักวิชาการพุทธศาสนาค่ะเขาออกมาพูดเลยว่า
ต้องยอมรับนะว่าในการเทศนาของพระคมต่างนานาของอดีตพระคมเนี่ย

คือนักวิชาการใช้คำว่าโหนสถาบันใช้คำนี้เลย

คนส่วนใหญ่ที่มาศรัทธาในอดีตพระคมจริงเขาศรัทธาในสถาบัน

ก็นี่อย่างที่บอกเพราะว่ามีการแจ้งหมายจับ
มีจับกลุ่มตัวเพิ่มทั้งพระลูกวัดเอง

สอบถามแหละว่าทั้งหมดเงิน
มีการยักย้ายไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คนก็รับแบบภาคเศษไม่ได้บอกว่า

เหมือนถูกสั่งการมาให้ ทำอะไรอย่างนี้ อืม
คืออดีตเจ้าอาวาสซัดทอดอดีตพระคม
แต่อดีตพระคมกับน้องสาวปฏิเสธ

เคยนำทรัพย์สินไปซ่อนรอบวัดจริง
แต่ปฏิเสธเรื่องของร่วมกันยักยอกทรัพย์

ไปหมดเลยคือมีในส่วนของพื้น
ขุดสมบัติมาก ใช่ไปขุดหาเลยอะพี่

มีคนลาดตะเวนเข้าไม่ได้

เหมือนจะเข้าทีก็ลำบากมาก

แสดงว่าเขาก็จะเอาทรัพย์สินจะไปฝังตรงนู้นฝังตรงนี้

แต่แลนสเคปสวยเนอะใช่

หูมีหลายจุดเลยอะพี่

ลงพื้นที่กันหมดเลยพี่นักข่าว ทุก

บางทีสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้เนอะ

มันถึงเวลากลับมาทบทวนแล้วจริงนะ

คือแบบแทนที่จะสร้างใหม่ทำนุบำรุงก่อนไหม

มัศยงมัศยิตอะไรอย่างเงี้ยพี่ถึงบอกพี่
ไปดูพม่า พม่าเขาแบบมีวัด
เขาก็แค่จะบูรณะเต็มที่เขาก็ซ่อม

แต่ก็น้อยครั้งที่เขาจะสร้างใหม่นะ

ความเชื่อเราก็บอกว่ายิ่งสร้างเหมือนสร้าง เอออันนั้นแล้วแต่วัดอีกนะ
อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลเป็นความเชื่อของแต่ละบุค
ถ้าสมมุติเราจะสร้างใหม่ขึ้นมาตลอดเวลาก็ไม่ต้องไปสี่สังเวงแล้วสิ
ไปดูสร้างประหลักหักพังอะ จริงไหม จริง
แล้วจะไปไหว้ของเก่าเก่าทำไมอะก็นั่งไหว้ของใหม่ก็ได้ถูกต้องไหมล่ะ อืม
ไปนี่ดีกว่าแม่อะต่อค่ะข่าวนี้ก็เหมือนกัน
ครูอ้อยมีกระแสข่าวมาบอกว่ามีคนออกหมายจับตำรวจออกหมายจับ
ไม่จริงเขาปฏิเสธออกมาหมดแล้ว ล่าสุดหลังจากที่ครูอ้อยก็
เขาก็อยู่ชีวิตปกติของเขาดีนะจนกระทั่งมันมีกระแสข่าวนี้ออกมา
อ้อยต้องโพสต์ไอจีส่วนตัวเลยนะคะเป็นการโพสต์แคปเอาเพจของ
คุณอ๊อฟชัยนนท์มาอีกทีนึงเพราะว่าคุณอ๊อฟชัยนนท์อะ
แชร์ไว้ว่าจากที่มันมีกรณีเพจกปปคแชร์ว่าตำรวจออกหมายจับครูอ้อย
แล้วจะไปตามจับเนี่ยตำรวจไปเช็คแล้วปรากฏว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม
ไม่จริงตำรวจไม่ได้จะจับคุณครูอ้อยซึ่งครูอ้อยก็เลยเหมือนแคปหน้าจอนี้มาลงไอจีอะค่ะ
แล้วก็โพสต์เหมือนกันโพสต์เอาไว้เลยบอกว่า
แท็กจับคนให้ข่าวเท็จครูกำลังดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี
ผู้หมินประมาทเพจและสื่อที่กระทำความผิดหมินและนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
นั้นถูกจงใจสร้างแล้วแคปไว้ให้ใช้ปล่อยข่าวเท็จให้สื่ออื่นรับลูก
ปัจจุบันเพจข่าวปลอมต้นเรื่องถูกลบไปแล้วครูดำเนินคดีอาญากับทุกสื่อทุกคน
รวมทั้งผู้อยู่เบื้องหลังที่ละเมิดขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านค่ะ
ขอบคุณเพจแอดออฟชัยนนนิวส์ที่ลงความจริงค่ะ
คือเรื่องราวเนี่ยก็มีการไปพูดว่าเขาโดนจับถูกต้องไหมฮะ
จนวันนี้เขาออกมาบอกว่าเขายังไม่ได้โดนจับ
นี่โฆษกตำรวจเป็นคนยืนยันเองว่าที่มีเพจมาบอกว่าประกาศจับครูอ้อยเนี่ยไม่จริง

เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไปจับเขาทำไม
ถูกต้องไหมแล้วก็แบบหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อวานตั้งทั้งคืนเลยนะ

คนถามก็คือว่าครูอ้อยโดนอะไรเพราะว่าภาพล่าสุดคืออยู่ที่ประเทศอังกฤษ ใช่
ไปดูพระราชพิธีใช่ไหมราชาพิเศษนี่
เผื่อหลายคนบางคนไม่ทันครูอ้อยคือใครครูอ้อยเข็มชิดชีวิตคุณธิตินาถนภัทรลุง

เมื่อก่อนดัง รู้จักจากหนังสือ ไลฟ์โค้ชแล้วก็มาจากหนังสือ เป็นไลฟ์โค้ชที่แบบว่าคนดัง
หนูเคยเจอคุณอ้อยหนึ่งครั้งตอนสมัยที่เริ่มเข้าวงการใหม่
ตอนนั้นพอดีมีพี่ที่รู้จักกันแล้วก็พาไปเขามาเป็นไลฟ์โค้ช
แหละค่ะไปนั่งสมาธิแล้วก็เจอหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นก็มาพูดถึงเรื่องหนังสือเข็มทิศชีวิตเนี่ย

เพราะว่าช่วงนั้นพูดถึงไลฟ์โค้ชครูอ้อยน่าจะมาแบบแรกเลย
แล้วก็ดังมากในยุคนั้น เขาดังมากด้วย
ก่อนเขาขายเพชรน้องใช่เขาจริงแล้ว

แล้วก็ไปเรียนจบจากประเทศอังกฤษ
รู้สึกจะไดมอนด์ใช่ใช่
แล้วมาตั้งบริษัทกับเพื่อนเป็นได

ขอชื่อชัดอีกทีหนึ่ง

วันหนึ่งเขาบอกเขาเจอวิกฤตชีวิต

ทุกอย่างก็เลยเป็นหนี้ก้อนโต

คำว่าไอ้ที่ว่าเป็นเข็มทิศชีวิตเนี่ยใช้เข็มทิศชีวิตเนี่ย

มื่อก่อนดาราชอบใส่กัน เรา ชื่อดัง รู้จักกันอยู่แล้ว
ในการที่ เอาชนะ ต่อสิ่งต่อต่อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามาหมด
เลย ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนอะ จนกลายเป็นแบบว่าโอ้โหทุกคนก็เก่ง
เราจะต้องเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตก่อน อันนี้คือครูอ้อย ลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ย
ถือว่าเป็นคนดังเยอะมากนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ใหญ่เยอะมาก ค่ะ
อ่าใช่ก็เลย เป็นที่ รู้จัก อืม คนจับตามอง นะ ก็ว่ากันไปนะนี่ก็คือหลายๆคน นะคะ
เป็นว่าเขาไม่ได้โดนประกาศจับแล้วตำรวจไม่ได้จะจับเขา
ไม่ได้มีคดีอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเคไปพักก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุณ
สแกนเลยค่ะ เออ ชีวิตมีทางออกลูกไม่ต้องเครียด
ไปค่ะแม่ใกล้เปิดเทอมหลายที่ก็จัดโปรโมชั่นยังไม่ขายของ
ยังไม่ขายของอย่าเพิ่งเป็นนั้นแต่แน่นอนวันนี้เขากำลังจะจ่อขึ้นราคาชุดนักเรียน
เนี่ยสงสารผู้ปกครองแม่เมื่อก่อนเราคิดว่ามีแต่รุ่นสมัยก่อน
ที่แบบว่าต้องรุ่นพี่เขาบอกปีนี้หลายคนร้านร้านแก้เสื้อ
เขาบอกเยอะเป็นปกติ ชุดเดิมมา อ๋อคือหมายถึงเอาชุดเดิมมา
ซื้อใหม่มันก็แพงกว่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนการซื้อชุดนักเรียนอาจจะยุ่งยาก
เพราะมันหาซื้อยาก เดี๋ยวนี้มันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อได้หมดเลยถูกต้องไหมล่ะ ค่ะ

แต่วันนี้ อธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยหลังจากการติดตาม

เอาอย่างนี้เราคิดถึงร้านอะไร

ทั้งสองร้านเนี่ยเขาได้ร่วมโครงการของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับ
พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
ก็นำสินค้าเครื่องแบบนักเรียนมาลดราคาพิเศษเนี่ย
ซึ่งปีนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ร่วมมือกับผู้ผลิตกว่า ยี่สิบหก ราย
นำสินค้าเกี่ยวกับชุดนักเรียนเนี่ย
หกพัน กว่ารายการมาลดสูงสุดถึง แปดสิบ

ชุดลูก เสือ ชุดเนตร นารี ใช่ ชุดเนตร นารี

แต่เขาก็แอบถามกันนะว่าทำไมไม่ให้เด็กแต่งชุด

มันจะเป็นจุดของความเหลื่อมล้ำมากกว่าเดิม

กางเกงรองเท้ากระเป๋านาฬิกาหรืออะไรแบบนี้

เนี่ยอย่างสมมุติเจอค่าไฟสองเดือนเนี่ย

เรายังรู้สึกว่าจ่ายค่าไฟเราอย่างนั้นน้ำตาไหลเลย

แต่เอาจริงชุดนักเรียนเองถ้าสมมุติใช้อาทิตย์หนึ่งบางทีไปโรงเรียนอย่างนี้
ถ้าสมมุติประมาณสามเพราะไม่งั้นต้องซักทุกวันนะ
แล้วที่สำคัญจะมีปัญหาที่สุดคือหน้าฝนเนี่ยวันเปิดรุ่งเดือนของเปิดเทอมไว้แหละ
แล้วก็ยังไม่อย่าลืมนะไหนจะชุดลูกเสืออีกชุดพละอีก หลายชุด

แล้วไหนจะมันมันเล็กน้อยแต่กระโปรงกระเป๋าอีกถูกต้องไหมล่ะ
แล้วก็มาโรงเรียนอย่างที่หนูภาคเหนือก็จะมีชุดพื้นเมืองอีกค่ะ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
ชุดพื้นเมืองก็คือสามารถใส่ใส่สามารถใส่กางเกงหรือกระโปรงนักเรียนได้แต่ข้างบนก็จะเป็นชุดพื้นเมือง
เราเลือกได้ไหมในสามชุดนี้แบบใส่สลับกันไป
จริงก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรื่องนี้ออกมานานมากเรื่องของชุดเนี่ยว่าเอ๊ะแบบไอ้พวกชุดลูกเสือชุดเนตรนารีชุดยุวกาชาดแบบนี้
เหลือไว้แค่แบบอะผ้าพันคอกับเข็มกลัดได้ไหม อะไรอย่างนั้น
เขาบอกว่า ราคาชุดนักเรียนแพงอยู่แล้วแต่ที่แพงกว่าค่าชุดเรียนอีกคือค่าปักชื่อโรงเรียน
น่ะมันจะต้องมีเล็กเล็กน้อย เจอค่าปรับไปอีกค่ะคืองงไปเลยเขาบอก
ซึ่งถ้าสมมุติโอเคล่ะ บางทีเข้าใจพ่อแม่พี่น้องขนาดหลาย ๆ คนอะ
ไปลองไปเดินแถวนี้ไปเดินแถวห้วยขวางสิบางคนบอกโอ้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าไฟ
แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่เด็กจะต้องเปิดเทอมกัน
หลังเลือกตั้ง จะเปิด เทอมแล้วเนาะ สิบ หกพฤษภา เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้กรมก็ ใช่ กำลัง จะเปิด เทอมแล้วค่ะ
ความร่วมมือผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนเนี่ยบอกเอาอย่างนี้นะ ขอร้องเถอะช่วยกันหน่อย

เพื่อช่วยลดภาระผู้บริโภค
ซึ่งได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะ
ทั้งร้านสมอร้านวัชรากรยืนยันว่าปีนี้จะไม่มีการปรับขึ้นราคาอย่างแน่นอน
ส่วนกรณีที่ต้นทุนการผลิตชุดนักเรียนมันปรับขึ้นสูงมาก

บอกว่าอยากให้กรมการค้าภายในเห็นใจผู้ประกอบการด้วย
เพราะว่าไฟค่าเช่าตึกก็ขึ้นค่าน้ำค่าไฟขึ้นหมด
แต่จะไม่ให้ขึ้นราคามันก็ลำบากใจ
ค่าไฟฟ้าขึ้นเท่านึงค่าแรงล่ะค่าขนส่งล่ะมันปรับขึ้น
เอาง่ายเขาบอกค่ากระดุมยังขึ้นเลย

กระดุมพลาสติกที่เวลาเขาแบบมาทำชุดไง
กระดงกระดุม มันคือเงินหมดแต่เราแค่คิดไม่ออก ทุกอย่างคือเงินหมดเลย
แม้กระทั่งถุงพลาสติกที่ใส่ชุดนักเรียนยังขึ้นเลย

ขณะเดียวกันผู้จัดการร้านสมอเปิดว่าสมอเนี่ยก็ยังไม่ปรับขึ้นราคาชุดนะฮะ
เนื่องจากมีการตัด เอาง่ายส่วนใหญ่นักเรียนเขาจะสั่งสินค้าล่วงหน้า
ทำให้สินค้าในสต๊อกเดิมเนี่ยแต่ปีหน้า เขาบอกตรงว่าเขาตรึงไม่ไหวแล้ว
ปีหน้าตึงไม่ไหวโดยประมาณเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดจะปรับขึ้นราคาชุดนักเรียน
ทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงอีกประมาณสักเอานะ
ขอขึ้นสักตัวละสิบบาท เพื่อชดเชยกับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะ
อยากให้กรมการค้าภายในเนี่ยเขาบอกโปรดเข้าใจผู้ประกอบการอย่างพวกเขาด้วยเหมือนกัน
จริงแหละ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายก็ถามจริงว่าดีเหมือนเดิมไหม

สองช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาเด็กไม่ได้ไปโรงเรียน
ก็เพิ่งมาขายได้ตอนนี้ที่คนจีนมานิยมใส่นี่แหละ
แล้วก็เอาจริงนะเด็กน้อยลง

เรียนน้อยลงแบบอย่างชัดเจน
หลังบางคนคือคนที่มีเงินมีอะไรอย่างนี้เขาเลือกโฮมสกูลกันหมดแล้ว

เด็กน้อยลงอย่างชัดเจนแล้วก็จำนวนประชากรก็ลดน้อยลง
เพราะตอนนี้เข้าสู่ภาวะผู้สูงอายุเยอะ

หรือวันนี้มันก็ต้องเปลี่ยนระบบระบบ

เราถอด อะไรอย่างนั้นน่ะ ท่องจำในตำรา

การลงทุนอะไรอย่างนี้ควรจะเอามาเข้ามา

ควรจะมีหรือควรเอาออก แม่เขาบอก

สมมุติเป็นฉันอย่างฉันบอกว่าวันนี้เหรอ
ฉันรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนการขายของอะ
ให้เด็กรู้จักแพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้น

หรือแม้กระทั่งสมมุติเป็นฉันฉันก็ต้องสอนเด็กตั้งแต่เด็กเลยว่า
วันหนึ่งเมื่อออนไลน์มันเข้ามาเราจะรับมือกับมันยังไง
แต่คราวนี้ใครจะไปสอนอีกล่ะ
มัน ก็นั่นไงแม่ก็ไม่เห็นยากแม่ก็ไปอ่าน
ภาษาพาธีกินไข่ต้มแล้วก็

มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมกับพศนี้
ก็เขาปรับเปลี่ยนแล้วเขาบอกปรับเปลี่ยนหลักสูตรบ่อย
เมื่อก่อนมันคือแก้วกับก้ามานีมานะชูใจ
แล้วมาเปลี่ยนเนี่ยเป็นภาษาภาษี
คือเดี๋ยวนี้มันน่าจะมีแบบมีโกเป้าหมายให้เด็กอะ
ให้แบบว่ากล้าแสดงออกและมีความคิดอะไร

จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เด็กมันมีความหิว

คือมันต้องไปเหมือนฝั่งตะวันตกบ้าง
คือถ้าสมมุติว่ามันแบบอยู่เรื่อยแบบนี้
ขวนขวายและความพยายามมันไม่ไป
นึกออกไหมดังนั้นมันก็จะอยู่กับที่ไง

นักเรียนจะต้องตัดเราทรงนักเรียนมันไม่มีแล้ว
คือถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือเด็กเล็ก

อย่างที่กระทรวงศึกษาธิการเองเขามีการลดหย่อน

โรงเรียนก็คือไว้ผมยาวไปโรงเรียนได้

เข้ามาใช้บริการกันเยอะมากเลย

ก็มีน้องนักเรียนนักศึกษามานั่งรอคิวตัดผมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนชายที่กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนของรัฐบาล
ทางด้านเจ้าของร้านตัดผมเกลียนกระบางเขาเปิดเผยบอกว่าร้านตัดผมคึกคัก
จากว่าใกล้เปิดเทอมแล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยพากันมาตัดผมลองทรง
เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของโรงเรียนนะคะซึ่งเด็กที่มาตัดเกือบทั้งหมด
ที่เขาเห็นคือผมยาวเลยส่วนราคาค่าบริการตัดผมผู้ใหญ่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาท
วัยรุ่น ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เด็กโตเขามีการแยกไว้ด้วยนะคะ อ้าว
บาทแล้วก็โกนหนวดสิบบาท
ทีนี้มีการไปสอบถามนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพเบตงที่มาใช้บริการ
เขาบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
เขามีการลดหย่อนผ่อนปลนให้เด็กนักเรียนทั้งหญิงและชายไว้ผมยาวได้
เขาบอกว่าส่วนตัวเขารู้สึกว่าโอเคเพราะรู้สึกว่ามีความเป็นอิสระในการไว้ทรงผม
แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นซึ่งการไว้ผมยาวมีผลต่อการเรียนหรือเปล่า
ส่วนตัวคิดว่าไม่มีผลกระทบกับการเรียนนะคะน้องบอกแบบนี้เลย

เขาบอกว่าเขาไปตัดผมก็โดนค่าตัดผมเพิ่มขึ้นอีก
แต่ค่านี้ลดลงนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าอะไรคะ นั่นแหละ
ดีแล้วหนู เดี๋ยวค่ะรถที่ว่าคือเกณฑ์ใน
วัดว่ามันดีกับแย่เนี่ยมันลดลงมาอีก
จากตอนแรกเราอยู่ที่ห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร อ๋อ

ใช่เนี่ยเราจะเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ
คือลดลงมาเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ปกติมันต้องยี่สิบกว่าไม่ใช่เหรอ

คือเอาง่ายว่าของเราจริงถ้าสมมุติไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ

ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความด้วยความอะไรไม่รู้แหละ

แต่กระทั่งหนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ
ทางด้านของประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ

เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เป็นช่วงแบ่งระดับการแจ้งเตือน
ซึ่งสียังมีห้าสีเหมือนเดิมนะคะ

สีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดง
ค่าสีแดงเมื่อก่อนเนี่ยมันจะตีขึ้นเป็นสีแดงก็ต่อเมื่อ

เพราะแปลว่าคุณต้องลดปริมาณการใช้
หรือคุณต้องหาวิธีการในการจัดการ

มันอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ส่งผลต่อสุขภาพประชาชนให้ได้มากขึ้นไปอีก
ดังนั้นสีที่น่ากลัวที่สุดคือตอนนี้คือสีแดงถูกไหมคะ?

แต่ทุกวันที่เราเห็นสีม่วง สีม่วงนะ ก็เมื่อเมื่อวานแถวเนี้ยร้อยห้าสิบสามอะ ใช่แต่อย่างเงี้ยมันก็

สมมุติว่าถ้าเกิดระดับเดิมเมื่อก่อนเราวัดสมมุติเกินเก้าสิบเอ็ดเนี้ยมันเป็นสีแดงใช่ไหม

ทั้งทีนี้สมมุติถ้าเกิดมันเกินไปอีกเป็นร้อยสองร้อยมันก็เป็นยุค

อะไรได้คือเกณฑ์ที่มีอยู่อะเกณฑ์ที่มีอยู่มีไว้วัดเพื่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าภาคส่วนที่ต้องรับผิดชอบภาครัฐเอกชนหน่วยงานต่างๆอะ
ต้องพยายามลดในส่วนของตัวเองให้มันต่ำกว่าเกณฑ์ให้ได้

แต่ทีนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าหลังจากหนึ่งมิถุนายน
จากตอนแรกเรายังมีแก๊ปใช่ไหมอยู่ได้ถึงเจ็ดสิบ

ซึ่งมันจะยากขึ้นตรงที่ว่าขณะที่ตอนแรกอยู่ที่ห้าสิบอะยังล่อแร่แล้วเลยแล้ว
ขอความร่วมมือทั้งแบบหน่วยงาน

แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ย
สร้างการรับรู้ไปสู่ประชาชนถึงค่ามาตรฐานใหม่ด้วย

คือภาคเอกชนโรงงโรงงานอะไรต่าง

เพราะค่ามันลดลงมาอีกเพื่อให้เราอยู่ในค่าสากล

ดีแล้ว โอ้โหทุกคน ทุกคนไม่เห็นดอยสุเทพมานานแล้วทุกคนตื่นมาตกใจอะ แต่ว่าลูกเห็บก็
ก็เขายังไม่มีใครบ่นเรื่องฝนแต่กลัวพายุ
บุ้งเลยน้ำป่ามาเลยนะพี่เพราะฝนมา
ใช่คือในพื้นที่เราเราอาจจะรู้สึกถ้าอยู่กรุงเทพเองเราไม่เห็นฝนมานะ
แต่ต่างจังหวัดในพื้นที่อื่นเวลาฝนมาที
ล่าสุดนี้เขามาเขาก็แบบได้รับผลกระทบ

เห็นน้ำตกไหมน้ำตกไม่เหลือน้ำเลยน้อง
แต่วันนี้ทางกรมออกมารับรองเลยว่าไม่มีภัยแรงแม่

ชลประทาน ไม่มีน้ำเหลือเลยสักหยดหนึ่ง อืม เดี๋ยวก็มาเลยแม่เดี๋ยวเรียกเรียกเยอะเลย เออ บางทีมันหลอกดาวกันนะ เนี่ยหาดใหญ่ฝนกำลังตกหนักคุณผู้ชม มาเมื่อกี้ แต่เขาบอกในกรุง ไหนอะ อ่าวันนี้ครึ้มอยู่นะ
แล้วก็ไปตกยาวอีกทีตรงช่วงแบบปลาย
ปีนี้มันลานิญญาใช่ไหมคะ

เริ่มเอลนิโยงแต่เมษาที่เราเจอกันอยู่เนี่ย

พักกันเถอะค่ะ ช่วงหน้ากลับ มาติดตามกัน ต่อ โอเคไป เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เอาละหมากเตรียมตัวจัดงานแต่งงานแล้ว

ที่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะ
ซึ่งก็ได้ดำเนินการไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว

เหลือแค่บินไปที่อิตาลี
เพื่อดูสถานที่จริงแล้วก็ลองชุดกันอีกทีนึง
สำหรับคู่ของหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่
คุยกันทุกวันเลยฮะเรื่องแผนงาน
เรื่องการเตรียมตัวว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน
จะลดลงตื่นเต้นจะขนาดไหนลดลงบ้างไหม
ถามว่า ครั้งนี้งานแต่งเหมือนในฝันไหมวะ
เขาตั้งใจแบบนั้นเลยนะ
ใช่เขามันเป็นวิลล่าแล้วก็มันเป็นคล้ายออกไปแบบเหมือนเอาดอร์เขา
คนก็จะถามว่าไม่กลัวฝนตกเหรอเขาบอกฝนตกก็จะแต่ง

แต่ถามว่ากัญญาแล้วยุโรปก็น่าจะเข้าหนาวแล้วมั้งหรือไงไม่รู้
ไม่กันยาที่ยุโรปเขาเข้าหนาวแล้วนะ อ๋อยุโรปหนาว
บอกเลยว่ายิ่งกว่าฝันอีกเพราะว่าเราเห็นแล้วแล้วมันเป็นไปที่เราอย่างที่เราต้องการเลย
ผมชอบน้ำชอบภูเขามีฉากหลังเป็นท้องฟ้า สวยมาก
ยิ่งกว่าฝันไปอีกสถานที่เป็นอัลดอร์ถ้าฝนตกก็ไม่รู้แหละฝนตกก็ต้องแต่ง

เพราะว่าแพลนหมดแล้วอะฝนตกไม่แต่งก็ไม่
คือแบบ แต่มันก็จะได้ฟิลภาพที่ดูแล้วแบบ อีกแบบนึงก็สวยนะ

ไปดูสถิติโลกของลิซ่านะคะ

มีการบันทึกสถิติโลกเลยจากกินเนส

มากที่สุดในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรก

ครองอันนั้นคือห้าสถิติโลกอยู่เดิม

นี่ คบกันไหมเนี่ย จ้อง

เหมือนกันนะคะสำหรับยอดสตรีม

ด้วยระยะเวลา สี่ร้อยเก้า วัน

พร้อมใจกันทวิตแสดงความยินดี
ด้วยความดีใจที่น้องเล็กของวง
จากความพยายามที่ทำงานมาตลอดเก้าปีเต็มเนาะ
ในที่สุดมันก็เห็นผลอะไรแบบนี้

ฮะ ค่ะ

ได้ใช้เวลาเตรียมตัวเนี่ย เตรียมร่างกายเนี่ยนานพอสมควร
นอนไม่หลับเพราะบางทีมันอดอาหารดูสิ แม่ มันไม่ง่ายนะกว่าจะได้มาขนาดนี้เนาะ
แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ภูมิใจในตัวเองก็คือเป็นการเอาชนะตัวเองเนี่ยแหละ
รับว่าเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่แสนสั้นด้วย
วกกับผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีตอนไปเที่ยวก็กินทุกอย่างนั่นแหละ
ที่ ถูกต้องไหมกินทุกอย่างปิ้งย่างกินสู้ตายเลย ย่าเนาะ เป็นเจ้าของซิกแพคนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้ร่างกายพร้อม
สุดถามว่ายาย่าว่าไงเขาบอกว่าเยี่ยม
ครับ วันก็บอกเขาจะถ่ายรูปนี้ให้ยาย่าดูตลอด น่าเห็นไหม
ส่งให้ยาย่าคนเดียวดูไม่ดีเลยคนจะแชร์นะ
นี่ไงนี่ไง น้องเขาเลยแชร์ให้ดูนี่ไง
พรุ่งนี้หนูต้องไปทำรายการดีเบตความอดทนสูง
กับพี่อุ๋ยภาคภูมิ จะเป็นสสในกรุงเทพ

ของแต่ละพักการเมืองถูกต้องไหมฮะ
พรุ่งนี้คนที่ดำเนินรายการคือคุณพี่อุ๋ยภาคภูมิ

แล้วเดี๋ยววันที่สิบสี่มีรายการของทางไทยรัฐเนี่ยตั้งแต่สี่โมงเย็นล่างยาวไปเลย
จนนับคะแนนเสร็จรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการ

พี่มดไปวันสิบสี่ไปกี่โมงคะหนูจะไปบอกเขา
พี่ไปกากบาทก่อนเลย พี่มดอยู่ใกล้บ้านเลยตรงนี้

กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ไปก่อน ไม่พฤหัส
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ไปก่อนครับสวัสดีค่ะ